ใส่ไข่ สด สดสดสดสดค่ะสดค่ะ
อ่าแม่ผัด ให้เยอะพร้อมกันค่ะ ใหม่ค่ะ ให้เยอะ

อะ ฮะ เนี่ยอยู่แค่สคริปต์เนี่ยวางอยู่
นางไม่เคยยั่นหรอก แต่ผู้ชายทำนางได้ แค่คนเดียวก็ทำไม่ได้ ทำอะไรนางไม่ได้ จริงเหรอ ทำอะไรได้ ไหนๆพี่มดจะไม่มาเนี่ย

แล้วที่เธอแซวเขาอะก็เมื่อก่อน

แล้วมีคนอยู่เนี่ย ก็นั่นไงก็ช่วงนี้ อันนั้นทางผ่านอันนั้นทางผ่าน อ๋อทางผ่าน แปลว่าตอนนี้พี่มดโสดสนิท พี่มดจะรู้ไหมเนี่ยว่าเราพูดถึง ใช่ ทางผ่าน

อ่าระหว่างนี้

อันเชิญนางนางจะมาแบบธรรมดาไม่ได้ไม่หมดอะ

วับเป็นดาวโดดเด่นมาเลยพี่มด

ทุกวันนี้แต่งตัวเยอะขึ้นทุกวันนะแม่นะ เยอะขึ้นทุกวัน

ไม่กลัวเดี๋ยวนี้กังวล
เมื่อก่อนนี้เงามาก เงามาก

แน่นอนวันนี้สิ่งที่น่าจับตามองกันมากที่สุด
เข้าเข้าทำไมเข้างานเร็วจังเลยอะ เขารู้งานไง
รู้ว่าลูกเกี่ยวกับโนรู
วันนี้นะฮะถึงขนาดจะต้องมีการตั้งวอลูมรัฐมนตรีออกมาพูดเหลือเกิน
ว่าเราเราขออนุญาตย้อนกลับไปประเทศเพื่อนบ้านก่อน อย่าง ค่ะ
เวียดนามเนี่ยแม้ตัวเองจะมาช้าแต่สักพักหนึ่งคือข้อมูลอ่านมาแน่น
คือเวียดนามตอนนี้ถึงขนาดต้องอบพยพประชาชน
เขาบอกเกือบสองถ้าคิดเป็นประเทศไทยประมาณสองอำเภอ
จะต้องมีการอบพยพมากกว่าแปดแสนคนนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่น่าจับตามองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย
คือเขาเข้าทางเวียดนามตอนกลางถูกต้องไหมฮะ

ถ้าสมมุติเราจะจับตามองจริงเนี่ยถึงขั้นรัฐมนตรีเนี่ย
คำว่าการตั้งวอรูมเนี่ยแสดงว่ามีใช้คำว่ามีโอกาสมีโอกาสที่จะหนัก
ในประวัติศาสตร์เหมือนกันที่เวียดนามเนี่ยที่เขาต้องอบพยพกัน
เพราะว่าความเร็วที่มันขึ้นเวียดนามเนี่ยประมาณสัก แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะค่ะ
ตอนแรกเขาบอกว่าถ้ามาถึงบ้านเราเนี่ยมันจะกลายเป็นโซนร้อนคืออ่อนกำลังลง
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยเขาบอกไม่แน่ใจเลยจริงว่ามันจะอ่อนลงมาได้มากขนาดนี้ไหม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตอนก่อนขึ้นเวียดนามเนี่ยก็อ่อนแล้วแต่ขนาดอ่อนแล้วอะค่ะ
เวียดนามยังต้องรับเต็มยังต้องมีการอบพยพคนอยู่เลย
หนักเหมือนกันคืออาจารย์ทรเนี่ยเขียนยาวแต่พูดจริงแล้วเน้นทุกคำจริง
ว่า ต้องอ่านจริงๆเอามิ้นสรุปให้ฟัง
อันนี้เป็นโพสต์ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์นักวิทยาศาสตร์ทางทะเล
อาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
คืออาจารย์ทรบอกเลยว่าดูภาพดาวเทียมไต้ฝุ่นโนรูแล้ว
เริ่มหนักใจอาจารย์ทรใช้คำว่าหนักใจ
เพราะพายุทวีกำลังมากขึ้นในทะเลก่อนเข้าสู่ชายฝั่งเวียดนาม
สาเหตุที่พายุทวีกำลังขึ้นอาจารย์ทรบอกว่าเพราะว่าน้ำในทะเลจีนใต้มันร้อนค่ะ
เขาบอกน้ำร้อนเนี่ยส่งผลโดยตรงกับกำลังแรงของพายุ อุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศานะคะ
เขาบอกว่าน้ำร้อนเนี่ยพอยิ่งร้อนมันก็ยิ่งส่งพลังงานให้พายุแรงขึ้น
แล้วก็ยิ่งทำให้ไอน้ำมากขึ้นพอมีไอน้ำมากขึ้นฝนก็จะตกเยอะขึ้น
อย่างที่บอกเวียดนามอบพยพแล้วอย่างที่พี่มดบอกเพราะเจอเต็มต้องอบพยพกันยกใหญ่
บ้านเราถามว่าอบพยพรอเลยได้ไหมอาจารย์ทรบอกยาก ไม่จำเป็น
ยากเพราะไม่รู้มันจะตกตรงไหนหนัก บ้านเราเลยทำได้แค่จับตาและเฝ้าระวัง ถูก
แต่อาจารย์ทรบอกแบบนี้ค่ะว่าแต่ไม่ใช่ให้คุณแบบว่าย่ามใจนะอืม
ไม่ใช่ว่าเออเวียดนามรับไปเปราะแรกแล้วสปปลาวรับไปเปราะสองแล้ว
มาถึงเราหางแหละประมาณเปราะที่สาม
อาจารย์ทรบอกคิดแบบนั้นไม่ได้อาจารย์ทรบอกเลยว่า
แย่ที่สุดหรือว่าเลวร้ายที่สุดเอาไว้ค่ะ ส่วนที่ต้องเตรียมตัวหนัก
ว่าฝนน่าจะตกหนักเขาบอกว่าคืออีสานกับเหนือตอนล่าง

ใครอยู่ในพื้นที่เสี่ยงผัวไก่แม่น้ำลำคอง

ทางหนีทีไล่ไว้ล่วงหน้าเลยเพราะว่าน้ำป่าจะมาเร็ว
ถล่มนี่ก็ยังคาดเดาไม่ได้เหมือนกันว่าจะถล่มหรือว่าไม่ถล่ม
ทุกคนหยิบปากกาขึ้นมาแล้วจดลิสต์เอาไว้เลยนะคะ

อันดับแรกถ้าน้ำทะลักเข้าบ้านรถจมไหม

เด็กเล็กคนแก่คนป่วยจะไปอยู่ที่ไหน
เรามีน้ำมีข้าวพอกินหลายวันไหม

แล้วถ้าทางขาดติดอยู่ในบ้านหลายวันไปไหนไม่ได้

สื่อสารยังไงว่าเราอยู่ที่ไหนติดต่อกันแบบทางไหนบ้าง
ใครที่ไม่อยู่บ้านไปเที่ยวเข้าปงเข้าป่า
บอกคนอื่นหรือยังว่าคุณจะไปไหนเดินทางเมื่อไหร่เดินทางโดยอะไร

ณตอนนี้โนรูจะเข้ายี่สิบเก้าใช่ไหมคะ
อาจารย์ทรบอกนั่งนิ่ง
นั่งนิ่งตั้งสติหยิบปากกากระดาษ

น้องหมาน้องแมวอยู่กับใคร กรณีมีญาติผู้ใหญ่ติดเตียงอีก ถูกต้อง
นี่ค่ะนั่งนิ่งแล้วจดดูว่า
สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดของเราคืออะไร

ถูกเพราะทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว ใช่

อย่าลืมว่ามีอยู่ปีเมษายนที่เราบอกร้อนร้อนกัน

จริง ปีนี้ใช่ไหมคะ อันนั้นมันแค่จุดปลาย
ปีรู้สึกจะเป็นปีนี้ป่ะคะที่เราใส่เสื้อกันหนาวเม ษา ปีนี้ก็
มีคนหนาวตายเดือนเมษาค่ะบ้านเราอะ

วันนี้เราแค่ไม่ต้องอ่านข่าวอย่างอื่นอ่านข่าวแค่แบบว่า
จากสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยก็หนักแล้ว

หรือถ้าสมมุติบุญของเรามีมาถึงเรามันอาจจะอ่อนตัวลง

ถูกต้องไหมครับ ใช่แต่ก็อย่างที่บอกมันคาดเดาไม่ได้
อาจารย์ทรเลยบอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
เรื่องของภัยพิบัติให้คิดในแง่ร้ายไว้ก่อน
เรื่องนี้อนุญาตให้คิดในแง่ร้ายไว้ก่อนได้
เพื่อที่เราจะได้ป้องกันได้แบบเต็มสตรีมแบบสูงสุดจริง

แล้วโรงพยาบาลสามชั่วโมงก็จะตายกันอยู่แล้ว power บง power bank มีไหม
แล้วโรงพยาบาลที่มีผู้ป่วยใส่ท่ออะไรอย่างนี้
แต่ของโรงพยาบาลเขาน่าจะมีไฟฟ้าสำรอง
แต่แบบ แต่ถ้าเกิดน้ำมันมาบุ้มเหมือนที่ ที่โคราช

ตอนนี้เราไล่เรียงกันไปเนี่ยขอนแก่น
ขอนแก่นเนี่ยฝนยังไม่ตกแต่เขาบอกโอ้โหตามหมู่บ้านเนี่ย
ในในในบ่ออะไรนะบ่อเก็บน้ำ ในในในบึงอะ บึงอะไรที่บึง เก็บน้ำ
กลางเมืองของขอนแก่นเขาบอกระดับน้ำค่อนข้างจะสูง
คุณดูแต่ละจังหวัดนะฮะและเนี่ยเรายังไม่เข้าตุลานะ
อันนี้เราอยู่ปลายกันยาเตรียมเข้าตุลา ระดับน้ำ
อันนี้ทั้งหมดเนี่ยคือมาจากฝนหมด
อืมใช่ค่ะมันเป็นการเติมน้ำจากน้ำฝน
อันนี้ไม่มีโนรู ยังไม่นี่เป็นลูกก่อนก่อน
เป็นมรสุมก่อนก่อนยังไม่โนรูยังมาไม่ถึงแล้วดูรถรถเป็นเรือแล้วอะค่ะ
แต่ขณะเดียวกันความโชคร้ายเนี่ยมันยังมีความโชคดีว่า
คือมะเร็งระบายลงเร็วอันนี้คือข้อดี
อย่างที่วันนี้รัฐมนตรีรู้สึกเป็นรัฐมนตรีดี
เขามาพูดเลยค่ะเขาบอกว่าเนื่องจากน้ำมันเต็มดินแล้ว
คือก็ข้อดีคือในดินก็ได้เก็บกักน้ำ

หมายถึงว่ามันไม่สามารถเอาน้ำลงดินได้อีกแล้วถูกต้องไหมฮะ
หลังจากนี้ปุ๊บมันก็ต้องมีโอกาสที่จะท่วมได้ไหม
รัฐมนตรีพูดถึงขนาดว่ามันมีโอกาสจะท่วมแหละ
คือจริงต้องบอกว่าการที่น้ำท่วมภาคอีสานเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าตกใจเนาะ
เพราะว่าโดยโดยพื้นที่ภูมิประเทศอะมันไม่ควรมันเป็นพื้นที่สูงไง
มันไม่ใช่พื้นที่แบบต่ำหรือพื้นที่รุ่มเหมือนแบบภาคกลางอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งมิ้นว่าครั้งนี้มันไม่ได้มาจากน้ำท่วม
มันมาจากฝนร้อยเปอร์เซ็นต์ปกติแล้วเนี่ยโอเคละถ้าสมมุติพี่น้องชาวริมแม่น้ำโขง
เราใช้ชีวิตกับความว่าเขื่อนจะปิดเขื่อนจะเปิดมาตลอดถูกต้องไหมฮะ
ระดับน้ำโขงเดี๋ยวสูงเดี๋ยวเตี้ยเนี่ยมันเกี่ยวกับการเปิดปิดของเขื่อน
แต่ปรากฏว่าปีนี้เราก็อาจจะมีความโชคดีอยู่บ้างเนื่องจากประเทศจีนแห้งแรง
ประเทศจีนแห้งแรงแม่น้ำที่บอกเคยใหญ่โอ้โหเมืองโบราณผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลย
เพราะอะไรฮะมันไม่มีน้ำเพราะฉะนั้นก็เลยต้องผันน้ำลงเขื่อนเขาก่อน
ต้องใช้ในประเทศให้มันพอก่อนเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ปล่อยมาที่โขง
ระดับน้ำโขงที่สูงขึ้นสูงขึ้นจากฝนร้อยเปอร์เซ็นต์อะเรากลับมาจับตามองอะไรอีก
ที่เขาพูดว่าฝนร้อยปีฝนร้อยปีอะใช่หรือยังนี่เรายังไม่ได้โดนฝนร้อยปีนะฮะ ยังไม่ ถึงค่ะ นี่ยังไม่ถึงนะ
อันนี้ยังไม่ถึงฝนร้อยปีการประเมินฝนร้อยปีเขาบอกให้จับตามองตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นไป
ว่าไอ้ฝนร้อยปีเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ขนาดเดียวกันวันนี้เราโดนแค่ปริมาณฝนมาก
ค่ะใช่ก็เลยต้องระมัดระวังแล้วก็อย่างที่บอกเฝ้าระวังกันทุกภาค
เขาบอกว่าพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงค่ะอาจารย์ทรบอกว่าคืออุบลราชธานีนะคะ
ศรีสะเกดแล้วก็รุ่มน้ำชีกับรุ่มน้ำมูลเพราะว่าตอนเนี้ย
น้ำในลำน้ำเนี่ยเกินความจุไปหลายจุดแล้วบางพื้นที่ก็คือท่วมไปแล้วด้วย
แล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าอีสานเนี่ย อ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก
มีน้ำเกือบเต็มความจุแล้วค่ะบางอันล้นแล้วด้วยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นตอนนี้คือฝั่งอุบลศรีสะเกษอีสานเหนือตอนล่าง
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีสานตอนล่างถูกต้องอีสานใต้ถูกต้องไหมฮะค่ะ
คือพรุ่งนี้แหละ พรุ่งนี้ เราเริ่ม พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เข้าบ้านเราพรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ยเข้าบ้านเรา อื
เดือนหน้าก็ตุลาแล้ว ก็รับมือแบบมิ้นบอกเนาะ ครับ
เตรียมรับมือ ใช่ อันนี้จากจิสด้าใช่ไหมคะ
เขาบอกความเร็วตอนนี้ก็คือ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่จะขึ้นเวียดนาม
ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง แต่เอาจริงๆบ้านเราฝนตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ พรุ่งนี้ใช่ไหม
เมื่อวาน เมื่อวานเมื่อวานอะมิ้นนอนหลับแล้วตีสามครึ่งอะค่ะ วันนี้ยังไม่มีแดดเลย
คือฟ้าสว่างเหมือนมีคนเปิดไฟค่ะ
แล้วแบบฟ้าผ่าเปรี้ยงแบบเหมือนระเบิดลงบึ้ม

ฟ้าสว่างพึบเลยอะ

แล้วถ้าขึ้นนี่ก็คือไม่รู้จะนึกภาพยังไงเลย
ออนุญาตเตือนทั้งหมดสามสิบกว่าจังหวัดนะฮะที่ต้องเตรียมรับมือครั้งนี้

เป็นกวางที่อยู่ในเกาหลีที่เราไปต้องไปป้อนอาหารมันใช่ไหม

ญี่ปุ่นแม่นั่นเมืองนารา แต่ว่ากวางกวางอันนี้ชื่อชื่อกวาง
ชนิดหนึ่งที่เกาหลีจริงโนรู แต่ที่นาราก็มีกวางให้ป้อนเหมือนกัน โนรูใช่ไหม
ใช่ไหมที่ของเกาหลีเขาก็มีโนรู เพราะฉะนั้นชื่อพายุนี่ทำไมเขาถึงเอาจากกวางเกาหลีมาทำเป็นชื่อพายุ ใช่ค่ะ
ก็ยังไม่รู้เนาะ คือจริงเวลาตั้งชื่อพายุว่าเขาจะมีให้แต่ละประเทศเสนอชื่อไปอยู่แล้วอะค่ะ
ในแต่ละชื่อแต่ละประเทศมันก็อยู่ที่ว่าแต่ละลูกเวียนมาเนี่ยไปตกที่ชื่อไหน
อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละประเทศเขาตั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฮะ แล้วก็ว่ากันไปแล้วก็ทั้งหมดสามสิบกว่าจังหวัดนะฮะที่ก็ต้องเตรียมรับมือที่บอกว่า
เราไม่สามารถบอกก่อนได้เลยว่าจังหวัดไหนหนักจังหวัดไหนเบาแต่ก็คือรับมือแน่นอนว่าโนรูหรือบางทีเนี่ยมันอาจจะอ่อนตัวลงแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ดูตามที่แฟนเพจอาจารย์ทรที่บอกว่าน้ำทะเลจีนใต้มันร้อนขึ้นไง
มันทำให้ปริมาณน้ำมันเยอะพายุจะแรงขึ้นเพราะความร้อนของโลกนะแม่
ซึ่งอย่างที่บอกมันมีสองจังหวัดที่เราเป็นห่วงกันอยู่ตอนนี้
ถ้าสมมุติเราจะพูดจริงแล้วว่าเมื่อเขาเข้ามาถึงราวอย่างที่น้องบอกหนึ่ง
หลังจากนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือน่าโดยเฉพาะอีสานใต้
อุบลราชธานีศรีสะเกดถูกต้องไหมเพราะเขาอยู่ติดกัน
ใช่ค่ะเวลาเราจะไปศรีสะเกดเราก็ต้องไปลงเครื่องที่อุบล
เดี๋ยววันนี้ทั้งหมดทั้งมวล มีน้องไบร์ทข่าวน้องไบร์ทนะฮะ
ไบร์ทไปเกี่ยวข้องกับเฟอร์เล็กขอบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังว่าไล่เลียงเป็นยังไง
มีรูปน้องไบท์ไปเล่นกีต้ากับอภิรักษ์นะฮะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
เอาละฮะเราไปดูกฎกรกตกันสักนิดนึง
ถ้าเรานับกันจริงแล้ว๒๙นี้๒๔ที่ผ่านมา๑๘๐วันก่อนการเลือกตั้ง
เท่ากับกี่เดือนหกเดือนไม่ถึงสี่หกเดือนเนาะ
หกเดือนใช่ค่ะ หกเดือนหกสามสิบแปด
เพราะฉะนั้นเนี่ย๑แปดสิบวันหมายถึงอะไร
ผู้สมัครสอสอคุณจะไปใส่ซองได้ไหมไม่ได้
คุณไปงานบวชคุณจะไปใส่ซองได้ไหมไม่ได้ คุณจะไป
วันนี้คุณเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีอยู่
คุณจะเอาผลงานของคุณไปหาเสียงก็ไม่ได้
ช่วยน้ำท่วมก็ไม่ได้นะ ช่วยน้ำท่วมบางทีก็ยัง

ได้เลยด้วย เอาถุงไปแล้วเขียนว่าทุตจากสอสอตึ๊กตึ๊กตึ๊กได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้เดี๋ยวเข้าข่าย ไม่ได้ ไม่ได้ สมมติเขาอยากไปช่วยอย่างเงี้ยน้ำท่วมตอนนี้อโนรูมาเงี้ยแม่แล้วเขียน แต่อันนี้ก็ต้องอันนี้พูดจริงๆนะ
วินาทีนี้บางทีกฎบางอันก็ต้อง

แต่ถ้าสมมุติวันนี้ข้าวสารอย่างนี้
เกิดสอสอเขาเป็นเจ้าของโรงศรีเขาเอาข้าวสารไปแจกก็ไม่ได้ถูกต้องป่ะ
วันนี้มันควรจะแบ่งตรงนี้ให้ชัดเจนพอสมควร
อันนี้คือความคิดส่วนตัวในฐานะประชาชนเนาะ อืม

สมมุติไปเปิดโรงทานไปเปิดอะไรอย่างนี้

อย่างเช่นถ้าสมมุติวันนี้รัฐบาลทำได้
แล้วคนที่ลงสมัครเกิดเปิดไปเปิดโรงครัว
ถ้าเกิดมันเกิดอุบลศรีสะเกด

คือยังไงต้องต้องส่งตัวแทนคนอื่นไปอย่างนี้ไหม?

ก็ไม่รู้ก็ก็ดีเหมือนกันสอนให้คน ฮะไม่เจต เจตนาไม่ได้ มีชื่อคุณลงอยู่ใน ไม่หรอกดูเจตนาแหละ ไม่ได้ ไม่ได้
สมมุติวันนี้เราทำโรงครัว สมมติอะนายกชาพาจะสมัครสสอย่างเงี้ย สมมติ สมมติ สมมติ อันนั้นแน่ สมมติทำไมอะเรื่องสมมติ
รัฐบาลในนามของกระทรวงนี้กระทรวงนั้นโดยรัฐมนตรีอ้าวทำไมได้อะ

อยู่ในการปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้เหรอ ก็มันก็ไม่

คือตัวรัฐมนตรีเองก็ไม่ควรจะหาเสียงเหมือนกัน

มันเป็นช่วงที่แบบน้ำท่วมหลายคนก็ต้องการความช่วยเหลือ
เพราะฉะนั้นวันนี้เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกตเนี่ย
เขาร่วมประชุมกับผู้อำนวยการสำนักงานกรกตประจำจังหวัดทั่วประเทศนะฮะ
เขาชี้แจงอย่างนี้ให้กรกตจังหวัดและก็จังหวัดได้รับทราบแนวทางปฏิบัติ
และชี้แจงให้พักการเมืองเป็นแนวทางเดียวกันเกี่ยวกับ
เกณฑ์การหาเสียงช่วง๑๘๐วัน
ปีที่อยู่สภาอยู่ครบเลยเนี่ยหนึ่ง
เขาก็บอกเลยว่าหน้าที่ที่จะต้องอย่างแรกเนี่ย
รู้กฎหมายให้คำปรึกษาแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งและผู้ประสงค์จะลงสมัครพรรคการเมือง
สองการวินิจฉัยข้อเท็จจริงหนึ่งจากป้าย
ต่อไปเนี้ยป้ายก็ต้องดูแล้วนะว่าป้ายแบบไหนขนาดไหนหรืออะไร
ใช่ ตำแหน่งอีก เพราะฉะนั้นคน ที่เคยเอา ไปก่อนหน้านี้ว่าจะลงจะลงจะลง
ต้องเอาป้ายลงเกือบหมดเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
จริงบางคนเพิ่งติดป้ายไปแล้วใช่ต้องรีบวิ่งไปเอาลงแท่นไม่ทัน
นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปดูกฎของกรกตป้ายแบบไหนจะถูกต้อง
ซึ่งอยู่ในดุลพินิษฐ์ที่จะต่างกันนะครับเนื่องจากอะไรก่อน
เนื่องจากข้อความในป้ายเนี่ยมันแตกต่างกันไปนะครับ
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นทางกรกตเนี่ยเลยจำเป็นต้อง
ชี้แจงรายละเอียดเนาะเพื่อให้เป็นแนวทางให้กรกตได้พิจารณา
มาตรฐานเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งกลุ่มที่หนึ่งเนี่ย
คือกลุ่มพักการเมืองแล้วก็ผู้สมัครผู้รับเลือกตั้งนะครับ
แล้วก็พักเนี่ยสามารถไปร่วมประเพณีต่างได้ถามว่าผู้รับสมัคร
ยังไปงานแต่งงานศพงานบวชได้ไหม เขาบอกได้ และพวงหลีดได้ไหมได้ ได้ ได้
แต่ใส่ซองได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ ใส่ซองร่วมงานไม่ได้ รวมไปถึง ไม่ได้ ค่ะ
ถ้าเป็นของได้ พวงหลีดได้ พัดลมยังไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
เพราะเดี๋ยวนี้หลีดเป็นพัดลมอะอืมถูกต้องไหม แต่ถ้าอยู่ในข่ายพวงหลีดอาจจะได้หรือเปล่าคะ
ถ้าไม่ใช่เป็นเงินอะ ถ้าไม่ใช่เป็นเงินอาจจะได้เขาว่าอย่างนั้น
ยกเว้นกรณีเจ้าภาพเนี่ยได้จัดเตรียมสิ่งของตามพิธีการว่าเช่นผ้าบังสุกุล
ปัจจัยเป็นต้นที่แบบว่าเวลาที่แบบว่าเป็นเจ้าภาพอย่างเงี้ยแล้วไปถวาย
เรียนเชิญคุณคชาพามอบผ้าบางสกุล อ่าเขาจะมีซองไว้อยู่แล้วแต่เจ้าภาพต้องเป็นคนเตรียมนะ
ไม่ใช่ผู้สมัครไปเตรียมนะไม่ใช่เงินของพักหรือผู้สมัครเราเอาไปให้
คือเจ้าภาพเจ้าภาพแต่ละงานจะต้องเตรียมไว้ให้อย่างเช่นอะวันนี้สมมุติ
คุณมีตำแหน่งทางการเมืองเชิญไปเป็นเกียรติเป็นสีกับตระกูลเขาหน่อย
ไปทอดผ้าหน่อยแต่ที่สอสอจะเอาเงินไปผู้สมัครสอสอจะเอาเงินไปใส่ไม่
ได้ เพราะอะไร ค่ะ ผิดกฎ ผิดกฎ นะฮะส่วนกลุ่มที่สองเนี่ย
คนที่เป็นรัฐบาลล่ะคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีล่ะคนที่เป็นรัฐมนตรีล่ะ
คนที่มีตำแหน่งทางการเมืองข้าราชการการเมืองตามกฎหมายระเบียบ
ข้าราชการการเมืองผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองปฏิบัติหน้าที่
ได้ตามปกติในตำแหน่งนะฮะเช่นการออกรายการวิทยุโทรทัศน์
เป็นประธานเปิดงานในพิธีต่างการพบปะประชาชนในพื้นที่
เพราะเราจะต้องมีการรายงานข่าวอยู่แล้ววันนี้รัฐมนตรีคนนี้ทำอันนั้น
ผู้ช่วยรัฐมนตรีคนนี้ทำอันนี้ นายกทำอย่างนี้
นะฮะเขาบอกการลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนห้ามไม่ให้กระทำการใดที่อาศัยตำแหน่งหน้าที่
หาเสียงให้แก่ตนเองอันนี้เขางง แยกยังไงก่อนอ้าว แต่ห้ามไม่ให้กระทำใดๆที่อาศัยตำแหน่งหน้าที่หาเสียงแก่ตน
เอาอาหารน้ำถุงยางชีพไปแจกชาวบ้านที่
ติดอยู่ริมคลองออกไปไหนไม่ได้แล้วก็
สวมสวมเสื้อพักเหรอไม่ต้องห้ามสวมเสื้อพักเนอะ อ้าวจะ

ช่วงนี้เขาใส่สวมเสื้อพักกันทุกคนเลยนะ
ถ้าสวมเสื้อพักอันนี้อาจจะดูค่อนไปทางหาเสียงใช่ไหมคะ

ถ้าไม่สวมเสื้อพักแต่สีชัดเจนล่ะ

หัวหน้าพักไม่ต้องใส่เสื้อก็มี

แล้วอันนี้มันจะเอาอะไรเกณฑ์ไหนมาชี้วัดหรือตัดสินถูกไหมคะ
หรือว่าช่วยเหลือในฐานะการหาเสียงใช่ไหม

การจัดประชุมสัมมนารวมถึงข้าราชการพนักงาน
ทุกระดับทั้งส่วนในส่วนกลาง

ส่วนการจัดทำป้ายต้อนรับ
หมายถึงเราจะเห็นไปตามแต่อู้ ต้อนรับรัฐมนตรีคนนู้นเออใช่

เรารักลุงป้อมเรารักลุงตู่ได้ไหม

เนี่ยเงื่อนไขหรือคุณสมบัติคืออะไร

แต่ทำป้ายทำป้ายต้อนรับหรือป้ายขอบคุณพักการเมืองไม่ได้
พักในฐานะพัก ในฐานะพักไม่ได้
ว่าถ้าในฐานะแบบขอบคุณลุงตู่ขอบคุณลุงป้อมอันนี้ได้

แต่ขอบคุณพักพลังประชารัฐไม่ได้ ไม่ได้
ให้พึงระมัดระวังก็คืออาจจะ
บอกเป็นรายบุคคลได้แต่ห้ามเหมาเป็นพระ

วันนี้สอสอรัฐมนตรีทำได้ไหมล่ะ
ได้ให้พึงระมัดระวังไม่ให้เข้าข่าย

มันก็เหมือนอย่างนี้แหละแม่เวลากดก็ต้องไปตีความกันเอาเอง

เพราะว่า๑แปดสิบวันนี้เขาซีเรียสจริง
สมมุติถ้าเกิดแบบว่าวันนี้ตีความแบบนี้
แต่วันที่ได้รับตำแหน่งมาแล้วก็มีการตีความอีกแบบนึง

ถูกไหมคะสมมุติว่าวันนี้ เข้าไปแล้ว อืม
แต่วันหนึ่งก็มีคนเอาข้อนี้ขึ้นมาโต้เถียงว่า
แล้วก็มีการตีความหมายใหม่ว่ามันผิดจริง

ก็คือดุลยพินิษฐ์ของกรกตถูกไหม

พ่อยืนคู่กัน เออแล้วไปในฐานะครอบครัวอย่างเงี้ย เออ พ่อไม่

เอาอย่างนี้ดีกว่าเวลาหาเสียงเขาไม่ให้ใช้ดาราไปใช้
สมมุติฉันไปเดินกับพ่ออย่างนี้ได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย

ไม่เป็นไรละ พี่มดเล่นหนังตั้งหลายเรื่องเอาภาพพี่มดเล่นหนังขึ้น

ใช่ไหมล่ะถ้าพูดอย่างนี้อย่างฉันไปกับพ่ออย่างนี้

ขออยู่เพื่อพ่อขอถอนยี่สิบปี ใช่ไหมล่ะ

นะลูกอะเอาฉันเลือกไม่ได้ฉันเกิดเป็นลูกสุชาติอะ อ่า เอ้า โอ๊ยไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปอยู่บ้าน ใช่ไหมล่ะ ก็รู้สึกถูกลิดรอนสิทธิ์ไหมหรือยังไง

มันยังหาบทสรุปไม่ได้ไง

ส่วนเรื่องนี้ไม่รู้หาบทสรุปได้แล้วหรือยัง

น้องแพรรี่ ขอนัดเคลียร์ใจ

คือจริงคือประเด็นเนี่ยหลายคนน่าจะเห็นแล้ว

แล้วเรียกแพรรี่ด้วยคำนำหน้าว่าอี

หรือว่าอดีตพระมหาภัยวันก็เลยออกมาโต้กลับ

รวมถึงเปิดเผยข้อมูลว่าเอ้า
ยักยอกเงินวัดสี่ล้านจบหรือยัง
งไหนจะเรื่องนู้นเรื่องนี้ยุให้พระเขาตีกันต่อยกันเนี่ยจบหรือยัง
คนก็เลยไปขุดไปตามไปถามปรากฏเอ้า มีมูลนะ มีมูล
ไม่ใช่ว่าพูดเลื่อนลอยคนก็ไปถามถึงอะวัด
ตอนนั้นเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดพุทธปัญญาที่มีประเด็นเรื่องของการโยก
เขาใช้คำว่าโยกย้ายเพราะว่าจะใช้คำว่าฟันว่ายักยอกเลยก็ยังไม่ใช่
แต่เขาบอกเรื่องถึงศาลเลยสี่ล้านกว่าบาทซึ่งเรื่องนี้เขาบอกว่า
มันเรื่องมันอยู่ที่ศาลมันมีการเหมือนกับโยกย้ายเงินที่มันดูผิดปกติ
อันนี้ทางฝั่งวัดบอกมาอย่างนี้ แต่ทีนี้ล่าสุดวันนี้พระชาตรีก็เปิดใจกับเที่ยงวันทันเหตุการณ์คุยกับพี่หนุ่มหรือเปล่า อืม
ไม่ใช่เออใช่ค่ะคุณหนุ่มคุณหนุ่มคุณหนุ่ม คุยหลายประเด็นเลยนะคะ
เอาเริ่มจากปมเงินสี่ล้านบาทก่อนพระชาตรีบอกว่า คือตอนนั้นเนี่ย
เขาเป็นพระลูกวัดแล้วเจ้าอาวาสเนี่ยท่านก็ชราภาพ มากแล้ว เลย หมายถึง ท่านรักษาการ
ใช่ค่ะไม่ไม่เจ้าอาวาสเนี่ยเอ่อชรภาพมากแล้วก็เลยมีการเสนอให้พระชาตรีเนี่ย
ขึ้นไปเป็นรักษาการเจ้าอาวาสซึ่งพระชาตรีบอกว่าตอนพระผู้ใหญ่ขอให้ไปเป็นรักษาการเนี่ย
ตอนนั้นมีปัญหาเรื่องเงินภายในวัดอยู่แล้ว พระชาตรีบอกไม่เคยรู้ว่าเงินในบัญชีวัดเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่
เพราะคนถือสมุดบัญชีและเบิกถอนคือวัยยาวัจกรวัดหรือว่าเหรัญยิกมีอยู่สองคนนี่แหละที่เขารู้แล้วเขาเบิกได้
แล้วเขาก็รักษาการอยู่แค่ประมาณเดือนกว่าๆเท่านั้นเอง เรื่องถึงศาลจริง แต่พระชาตรีบอกว่าตอนนั้นน่ะ
อาตมาจำไม่ได้นะว่าศาลยกฟ้องหรือมีคนถอนฟ้องแต่ที่จำได้แน่ๆก็คือศาลตัดสินว่าอาตมาไม่มีความผิด
ที่ผ่านมาก็เดินทางเข้าออกประเทศได้ตามปกติ ตรวจสอบประวัติอาชญากรรมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้
อันนี้เป็นประเด็นเรื่องเออมีประเด็นนี้ด้วยอะที่ว่าแบบเรียกเงินค่าหัวอะไรอย่างเงี้ยอีกอะ
ที่คนเขาแฉกันออกมานะคะเรื่องอะมีที่โดนที่โดนแฉมีเรื่องยักยอกเงินสี่ล้าน
ยุให้พระลูกวัดตีกันเรื่องยุให้มีการเหมือนกับว่า ปลดเจ้าอาวาสที่ชราภาพลงเพื่อจะดันตัวเองขึ้นเป็นรักษาการเจ้าอาวาส
อันนี้คือสิ่งที่คนไปแฉกันออกมาแต่วันนี้พระชาตรีบอกว่าไม่จริงเนี่ยเขายืนยันได้ว่าศาลตัดสินว่า
ส่วนประเด็นดราม่าแรกเริ่มเริ่มต้นสุดคือ
บอกว่าเรื่องนี้อัตมารู้สึกผิดจริง

ขอฝากส่งสารสงบศึกผ่านเที่ยงวันทันเหตุการณ์กันเลยก็แล้วกัน
ว่าอยากนัดวันเคลียร์ใจกับแพรรี่
คนก็ถามว่าอ้าวแล้วท่านส่งทนายธรรมราชไปฟ้องร้องเขาหรือเปล่า
ไปแบบไปอะไรยังไงไหม

เออพระสติบอกอาตมาไม่ไม่รู้จักไม่ได้รู้จักส่วนตัวไม่ได้รู้จักกับทนายธรรมราชเลย
ซึ่งจริงก่อนที่ทนายจะไปออกรายการของพี่หนุ่มอะโหนกระแสอะ
ตมาก็เตือนไปแล้วด้วยนะว่าอย่าไปเคลื่อนไหวอะไร
เพราะปมที่พูดถึงแพรรี่เนี่ยอัตมาผิดจริงอัตมายอมรับจากใจ

เขาเนี่ยก็คือทนายอะ

ถ้าสมมุติทนายธรรมราชไม่ไปแจ้งความมันไม่เป็นเรื่องหรอก

พี่มดเขาเรียกฉันคุณแม่เธอ
เมื่อก่อนฉันนั่งกราบนางทุกวันนี้นางเรียกฉันคุณแม่
แม่หนูมีหลักฐานหมดแม่จะดูไหมล่ะ

หนูอะไทยรัฐนิวโชว์เห็นเท่านี้

ซึ่งเขาก็ให้ย้อนกันไปย้อนมาว่าเขาออกกำลังกายฟิตเน็ต

องค์นี้กำลังออกกำลังกายแล้วเพราะเอิญโยมโทรมา

มันก็เลยแคปเจอร์ไว้ตรงนั้นพอดี
แต่ว่าท่านก็ไม่ทันได้ใส่จีวอน

ไม่คือเวลากดรับมันมันเลือกได้ แต่ท่านอาจจะไม่ไม่ทันอาจจะกดเออรับ

เออ ฮะทำไมทำ
ทำไมไม่หัน เขาบอกเขาออกกำลังกายอยู่

แล้วเสร็จแล้วปุ๊บคนที่ถ่ายคนที่วีดีโอคอลมาคุยแคปไว้ทันไง
อืมเปิดปุ๊บแคปปั๊บเนี่ยเหรอคะ

กำลังนึกถึงหัวข้อสำรวมมันเกี่ยวไหม
ก็เกี่ยวอย่าลืมว่าแพรรี่เนี่ยนางจะอะไรก็แล้วแต่นะ
นางเป็นครูที่เคยสอนพระมาก่อน

เขาบวชมาตั้งกี่ปีครึ่งชีวิตเขาอยู่ในวัดน่ะ

ใช่หลัก ก็
ใช่ไหมล่ะประเรียนเก้าเขาเรียกประเรียนเก้า ใช่ใช่
แคปยังไงให้ไวหรือว่ากดปิดไม่ทันหรือ

แล้วจะแคปทำไม ใช่จะแคปทำไม

เกิดไปแล้ว อืม เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะ

เอาไหม เหรอฮะ

เดี๋ยวรอดูแล้วกันเขาส่งสารสงบศึกแล้ว
ว่าอยากจะขอนัดเคลียร์ใจกับแพรรี่
แล้วทนายยังไงอะ ไม่รู้จัก

แล้วว่าอย่าไปเคลื่อนไหวอะไรเพราะอัตมาผิดจริง
ก็เดี๋ยวเราดูว่าแพรรี่จะรับนัดเคลียร์ใจนี้ไหม

เพราะเรื่องก็ฟ้องไปแล้วเรียบร้อยถึงตำรวจเรียบร้อยแล้วค่ะ

อีกอันหนึ่งที่ตอนนี้คนวิภาควิจารณ์กันเยอะเหลือเกิน

ไหนบอกปิดวาจาทำไมมาทำนายนู่นทำนายนี่
มีกระทั่งไปพูดถึงว่าคนหน้าขาว

แล้วบทสรุปตอนหลังสบู่น้ำมนต์

สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทยเนี่ย

ทำเรื่องไปที่สำนักงานพุทธศาสนา

สิบเอ็ดนะจ๊ะจริงๆการเกิดสบู่น้ำมนต์ของหลวงพี่นะ เอ่อโยมโน้ตอุดมเคยเอาไปพูดในเดี่ยวสิบเอ็ดนะจ๊ะ
หลวงพี่พยายามทำให้เพื่อที่สำหรับทุกคนที่มีปัญหาในเรื่องของการ เอ่อ
ดวงตกใครที่โดนของนะคะ ใครที่เคยทำแท้งทำอะไรนู่นนี่นั่นแล้วปวดบ่าปวดไหล่แล้วแบบรู้สึกว่าโดนเกาะ ก็
บางทีก็เลอะเทอะไปเหมือนกันเนาะคือสบู่ใช้ปุ๊บคนไหนดวงตกคนไหนอะไรบางทีเราก็ต้อง
ถ้าอย่างนั้นนะ กูจะนั่งอ่านข่าวแบบสุดฤทธิ์แบบอยากดังๆเลยแล้วจะใช้สบู่เนี่ย
จะได้ไม่โดนทัวร์ลงดวงจะได้ไม่ตก มันบ้าปะล่ะ ถูกไหมมันมีซะเมื่อไหร่ล่ะ
อย่าหาว่าฉันบาปนะยายปายฉันก็รู้จักกับเธอเพราะเธอมาออกรายการฉันบ่อย
แต่หมายถึงว่า บางทีมัน มันมีเหรอสบู่ที่กัดกันดวงตก
สบู่ที่แบบว่ากันผีปวด ผีเกาะ สบู่ใช้หน้าขาวฉันยังไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลย
ก็คือใช้แล้วจะให้ทุกอย่างหายไปสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหม
เขาว่ากันอย่างนั้นสรรพคุณเนี่ยสามารถชำระล้างอวิชาต่าง
เสริมโชคเสริมรับหนุนดวงชะตาซึ่งการกระทำดังกล่าว
ต้องพูดคำนึงว่ามันเป็นการแสวงหาผลประโยชน์จากความเชื่อของผู้คน เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
อันนี้ส่วนตัวนะรู้จักด้วยนะค่ะก็จริงอืมก็จริง บางทีเราอยู่ในผ้าเหลือง
เราโกนหัวแล้ว แล้วตัวเองก็เป็นคนที่แบบหลายคนนะบางทีมันมีจริงเหรอ
เคดูดวงฉันว่าเขาดูแม่นค่ะเขาเป็นคนดูดวงแม่นทักอะไรอะเขาทักแม่น
แต่สบู่ไม่เชื่อ ส่วนตัวนะพิธีกรกฎข้อที่หนึ่งห้ามออกความคิดเห็น
แต่จะออกว่าไม่เชื่อ อืม นะฮะซึ่งก็บอกอีกอย่างหนึ่งพี่ศรีก็บอกว่า
ไม่ใช่กิจของสมณะ เพราะเขาไม่ใช่เป็นพระอ่าอันเนี้ย
ด้วยเหตุดังกล่าวเนี่ยสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
นำความพร้อมพยานหลักฐานเนี่ย
ส่งหนังสือร้องเรียนไปยังเถระสมาคม
สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ
แต่รู้สึกว่าเขาไปบวชที่นู่นไม่รู้จะทำอะไรเขาได้หรือเปล่าเนาะ
ไปบวชที่ศรีลังกา นะฮะ
แล้วก็ใช้อำนาจหมอปลายคุณจะต้องออกมาพูด

สิ่งเหล่านี้มันมันเหมือนเข้าข่ายที่แบบว่า

เขาก็ถามว่ามันขายของได้จริงเหรอ

รับเงินทองสี่เกียรติซื้อขายด้วยเงินทองสี่
ซื้อขายโดยให้ใช้ของแรกใช่ไหม

เพราะสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดนี่ใช่ไหม
คือรับเงินทองสี่เจ็ดคือซื้อขายด้วยเงินทอง
คือซื้อขายโดยใช้ของแรก
เขาบอกฝ่าฝืนพระธรรมวินัยอะ

อาจจะเข้าข่ายผิด

ก็ต้องไปดูว่าหมอปลาหมอปลายเขาไม่ได้บวชที่เมืองไทยไง
ก็ไม่รู้ว่าที่นู่นเขามองยังไง
แต่ว่าเออก็เอาจริงคือถ้ามันมีกฎมีศีล
มีอะไรที่จะต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ
เราจะต้องนับถือจะต้องถือศีล

ก็คือแล้วแต่เขาจริงแต่ถ้ามันมีข้อบังคับ

คุณต้องปฏิบัติตามแล้วคุณไม่ปฏิบัติตาม

วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันที่สองของพิธี

หรือที่เรารู้กันว่ากินเจเนาะ

เพราะว่านอกจากคนในพื้นที่เองนะ

นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จองที่จะไปเหมือนกัน

เพราะว่างานประจำปีที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นการทำพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์
ชื่อว่าอิ้วเก้งนะคะ หรือแห่พระรอบเมืองภูเก็ตนะคะ ใช่ ค่ะ เออ ใช่แล้วทำไมเขาถึงต้องเสียบปากเนาะเพราะว่าเขาบอกว่าอย่าง ที่เขาเสียบปากกันใช่ ไหม ใช่ที่มี ม้า ทรง
ค่ะเขาบอกว่าการที่เขาต้องให้เสียบปากหรือว่าเอาเหล็กแหลมมาแทงหรือให้เดินลุยไฟอะไรต่างๆเนี่ย
ถือว่าเป็นการรับเคราะห์แทน
คนที่มาร่วมพิธีว่าอย่างนี้นะคะ
ก็เลยให้ความสำคัญกับจุดนี้มากนะคะ

เชื่อว่ารับเคราะห์แทนเห็นไหมคะ
รับเคราะห์แทนผู้มาร่วมถือศิลป์นะคะ

ยังคงอนุรักษ์พิธีการใช้อาวุธต่าง

ทงทะลุกระพุ้งแก้มนะคะ

เป็นเลยเหรอเป็นเลยเหรอ
งงมากแองจี้มันเป็นอะไรที่ฉันอยากไปทำ

ไม่ใช่แล้วนางก็บอกเนี่ยฝันฝันฝัน
เห็นเทพฝันเอ๊ะมึงฝันมึงหรือมึงเมา

สิ เลือดเลือดมันหายเนอะ เมื่อก่อนฉันคิดว่าเป็นมายากลมาตลอดเว้ย
พี่ผมฝันฝันฝันฝันทำไมฝันทำไมฝันทำไม

แต่อันนี้งงคือตรงที่แบบว่าอยู่ดีอะ

หายไปไหนก่อน หนูก็งงว่าแผลมันหายไปไหน มันก็เป็นรักยิ้มไม่ใช่เหรอที่ บอกอะมันเป็นนะ
มือนเวลาเจาะหูแล้วระเบิดหูเปล่า แล้วมันจะสมานเอง
มันจะสมานเองภายในสามวันได้ไงอะ เป็นแผลถาวร เฮ้ยแต่ปกติแผล
ถลอกแผลอะไรอย่างเงี้ยแผลมีดบาดลึกมันก็
ควรจะแบบ นี่ฉันโดน
แต่อันนี้เขาไม่ได้ทำทุกวันไงเขาทำปีนึงกี่วันอะ

ไม่แต่สามวันมันสมานได้ยังไง
หนูว่าร่างกายเก่งคนไม่เชื่อแล้วหนึ่ง

นะเพราะไปตั้งแต่วันแรกต้องมีพิธีเพราะว่า

เพราะทุกทีเขาจะมีการคัดเลือกว่าคนที่เป็นเจ้าพิธีเป็นใคร

นางเป็นคนตะกรวดป่าแล้วก็นางก็บอก
นางฝันมาตลอดเธอแล้วจะกลับบ้านจะกลับบ้าน

ตอนที่แบบพ่อแม่อยากมีลูกอะไรอย่างนี้

ทีมละครจะคิดว่าทีมละครกินเหล้าไหมล่ะ

ทำเพื่อรับเคราะห์รับสิ่งไม่ดีแทน
คนที่มาร่วมพิธี อะกิน แต่แต่หรือพูด

ม้าทรงหรือคนกลุ่มนี้คือเขาได้ทานเจ

ลองเอามาจิ้มในสดในรายการ
เดี๋ยวพี่มดไม่ได้ เดี๋ยวโบท็อก

อย่างฉันกี่คนแล้วจะดูที่มันจะสมานยังไง
โอ้ของแม่น่ะแทงไม่เข้า

ใช่เบรกหน้ามาคุยเรื่องนี้ก่อนเนาะ เงินไง เรื่องไหนคะ

เหลืออีกนิดนึงค่ะเหลืออีกนิดนึง โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก
แน่นอนคนพูดถึงกัญชากันเยอะเมื่อกี้

เด็ก เสพกัญชากันทั้งชุดยูนิฟอร์มนักเรียนเลย

คนก็เลยอ้าวเป็นยังไงล่ะปลดล็อกกัญชา

ไม่ได้อะ

เขาแชร์สมัยเด็ก
เรายังต้องแอบไปสูบบุหรี่ในห้องน้ำเลย
พูดตรงสมัยนักเรียนอะถูกต้องไหมล่ะ
เขาบอกว่าเอาจริงด้วยตักกะแรกอะ

ขนาดครูสูบลงบุหรี่ยังถือว่าผิดเลย
ในห้องในพ่อแม่ผู้ปกครอง
เวลาไปสูบสูบบุหรี่ในโรงเรียนก็ถือว่าผิดนะฮะ
แต่อันนี้กลายเป็นว่า
โอ้โหเด็กสูบกัญชาเพราะคำว่ากัญชาเสรีหรือเปล่า

ถูกต้องป่ะเพราะเด็กเขาได้รับการบอกว่า
กัญชาเสรีสูบกัญชาแล้วไม่ผิด

เดี๋ยวนี้เด็กเอาข้อนี้มาเถียงพ่อแม่ด้วย

หัวโบราณหมดเลยเขาแบบเขาเปิดกันหมดแล้วอะไรอย่างนี้
นะก็คือกลายเป็นประเด็นไง
วันนี้ก็คือเมื่อเราพยายามไปพูดว่ากัญชาเสรีกัญชาเสรี
เด็กก็เลยเอ้าก็ผู้ใหญ่เขาพูดคำว่ากัญชาเสรี

แต่ก็ถึงบอกย้อนกลับไปไงอืม

ถ้าจริงแล้วก็คือผิดจริยธรรมนะ ค่ะ
ก็ผิดผิดกฎของครูเหมือนกันกฎโรงเรียน
ซึ่งเขาเขียนไว้อยู่แล้วว่าบุหรี่อย่าสูบ
ในที่สาธารณะหรือในสถานการศึกษาอะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏวันนี้คุณอนุทินชาญวิรากูลเนี่ยนะฮะ

แล้วก็ในฐานะหัวหน้าพักภูมิใจไทย

เขาเปิดเผยหลังการประชุมคอรมอครับ

ใช้ประโยชน์จากกัญชาในทุก
กรณีอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่จะต้องให้ความรู้กับเด็กเหมือนกัน
เพราะเด็กไปได้เขาบอกว่าเด็กไปได้ความรู้ว่า เออ กัญชาเสรีกัญชาเสรี
แต่ปรากฏว่าเรายังไม่ได้นี่ไงข้อเสียของการยังไม่ได้มีกฎย่อยไง
กฎหมายลูกหรือกฎหมายย่อยเนี่ยเพราะฉะนั้นกระทรวงเนี่ยได้ออกกฎมานานแล้วนะ
เกี่ยวกับว่าเด็กต่ำกว่ายี่สิบเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ใช้ประโยชน์จากกัญชาทุกกรณี
ห้ามสูบในสถานศึกษาซึ่งกระทรวงก็ได้ออกกฎมาแล้ว
ดังนั้นผู้อำนวยการโรงเรียนต้องรับผิดชอบเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องตามไปดำเนินคดี
นี่รัฐมนตรีบอกงั้น ค่ะ ถูกนะครับเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่า
แม้จะมีประกาศแต่เหมือนยังไม่แก้ไขไม่ได้นี่ ก็ยังแก้ไขไม่ได้
ต้องเพิ่มความเข้มงวดหรือเปล่าคุณอนุทินก็ถามกลับเหมือนกันว่า
ขับรถบนทางด่วนเกิน๑๒๐กิโลเมตรต่อชั่วโมงคนจับคือตำรวจ
เรื่องนี้ก็เหมือนกันซึ่งภูมิใจไทยเสนอร่างพรบกัญชากัญชงผ่านวาระแรก
คณะกรรมการก็มีการแปรยติเพิ่มเติมเนื้อหา
คนที่เคยรับหลักการกลับไม่รับหลักการ
เมื่อเป็นเช่นนี้ต้องดำเนินการตามกติกาว่า
จะเสนอกลับเข้าพิจารณาต่อหรือเปล่า
ตอนนี้ถือว่าพ้นจากพรรคภูมิใจไทยไปแล้ว
ไปฟังเสียงคุณอนุทินหน่อยไหมฮะไปฟังกันหน่อย
กฎหมาย ผิดกฎหมายเป็นเด็กเยาวชนนะครับน่าจะอยู่มต้น
ก็กฎหมายบอกว่าห้าม เด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบ
ใช้ประโยชน์จากกัญชาในทุกกรณี
กฎหมายบอกว่าห้ามมีการสูบในสถานศึกษา
แบบนี้ทางกระทรวงต้องมีการออกมาตรการอะไรหรือว่า
กระทรวงสาธารณสุข
ก็ออกกฎหมายเรียบร้อยออกออกประกาศเรียบร้อย

เพราะฉะนั้นผู้อำนวยการโรงเรียนนั้นก็ต้องรับผิดชอบ

จริงแล้วคุณอนุทินเขาตอบชัดเจนว่าพ้นจากภูมิใจไทยไปแล้วล่ะ
แต่เรื่องดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับกัญชายังยืนยัน
มีระเบียบต่างควบคุมอยู่
ซึ่งตอนนี้เป็นเรื่องของกรรมธิการแล้ว
คือคำว่าพ้นจากภูมิใจไทยแปลว่า ไม่เกี่ยวเขา ก็คือเข้าสู่สภาแล้วไง

มันผ่านวาระที่หนึ่งแล้วแต่เกิดวาระที่สองเนี่ยที่แบบจะจะเรื่องกฎหมายลงกฎหมาย

ตอนนี้มันอยู่ที่กรรมธิการแล้วกรรมธิการพิจารณาเกี่ยวกับกัญชา
ที่จะต้องชี้แจงให้กับประชุมการประชุมสภาพิจารณาให้ได้

โดยคิดถึงผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก

ถ้าไม่ทำเท่ากับทำหน้าที่ขาดไป

จะต้องให้ความรู้กับประชาชนให้ได้

ถ้าคุณไม่ให้ความรู้กับประชาชน
นึกออกป่ะประชาชนปลูกเกลือน

เพราะมันหาง่ายไปซื้อบุหรี่ทุกวันนี้ซองละเท่าไหร่

เพราะกัญชาไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนมันก็เมาหมด

ที่เอามารักษาอะไรหรือเอามาใช้ยาอะไร

คุณจะต้องรีบแก้ตรงนี้ให้ได้ก่อน
ถูกต้องไหมแต่ถ้าสมมุติคุณไม่แก้ปุ๊บ
วันหนึ่งทุกคนจะสูบกัญชาหมดทั้งประเทศ

มันยังคงเป็นว่ากัญชาคือสิ่งที่เอาไว้สูบแล้วเมาหรือยาเสพติดแต่มันไม่ค่อยมีภาพเรื่องว่ามันคือยารักษาโรคเรื่องนั้นเรื่องนี้
เว้นคนป่วยแล้วใช้ถึงจะรู้
แต่คนทั่วไปรู้จักกัญชาในฐานะ
ยาเสพติดไง เขาก็เลยเห็นแต่ภาพนั้น จริง

แล้วก็เคยใช้กัญชาเลยกับหลายกรณี
แต่คุณจะต้องอธิบายให้เขาฟังว่าวันนี้กัญชาคืออะไร
กัญชาสายพันธุ์ไหนปลูกยังไงออร์แกนิคยังไง
ไม่ใช่วันนี้ทุกตำบลทุกอำเภอคุณไปในประเทศไทยสิ

แต่ในที่สุดแล้ววันหนึ่งที่กัญชามันไม่มีมูลค่า
ก็เอามาสูบเล่นกันสิเพราะเรารู้กันอยู่แล้วว่า
มันใช้ได้ มันใช้แล้วเมาแล้วใครจะถูกต้องป่ะ

วัยรุ่นเขาก็รู้ว่าสูบกัญชามีเด็กที่ไหนเขารู้
ไม่รู้ว่าสูบกัญชาแค่เอากัญชามาตากแห้งใครทำไม่เป็น

ถูกไหมล่ะแค่เอาเก็บดอกกัญชาเก็บแล้วมาตาก

เหมือนกับคุณไปเด็ดผักกะเพรามาทำผัดกะเพรา

ถูกไหมล่ะ เราถึงมีกะเพราอร่อยอร่อยเพราะว่าอะเหมือนกัน ใช่ค่ะ
ฉะนั้นถ้าวันหนึ่งเด็กมันเกิดเด็กเขาเล่นของเขากัน
เฮ้ยไปสูบกัญชากันดีกว่า คุณไม่ได้บอก อืม
คือก่อนที่จะมีอันนี้เขาก็ทำกันอยู่แล้ว
แต่ว่ามีกฎหมายคอยแบบจับเนอะ

ยกขบวนสินค้าราคาเด็ดลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สินค้าราคา เก้า บาท ยี่สิบแปด บาท และ เก้าร้อยยี่สิบแปด บาท
ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนลด เก้า รอบนะคะ
ทุกชั่วโมงจริงตั้งแต่สิบโมงไปจนถึงหกโมงเย็นเลย
แล้วก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายนค่ะ
ลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มเที่ยงคืนเลยนะคะ
คัดสินค้าสุดพรีเมียมและสินค้าจากแบรนด์ยอดฮิต
ทุกคนอยากได้ให้ช็อปแบบจุใจ ยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีก
เพราะมีคูปองส่วนลดออนท็อปเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์
จากราคาที่ลดแล้วอีกต่างหาก
คือเครื่องใช้ไฟฟ้าไฮเออร์
ถ้าสมมุติคุณไปดูไฮเออร์เนี่ยมันมีหลายอย่างตู้เย็นแอร์เออมีหมดเลย
คุณดูนี่นะจากสองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเหลือหมื่นกว่าแอร์เหลือเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
จากเกือบสองหมื่นอะสองหมื่นกว่า เลย
คุณดูเอาเองแล้วกันไฮเออร์แล้วก็แคนดี้ลดสูงสุดนะฮะ
แล้วยังมีคูปองลดเพิ่มอีกสิบเปอร์เซ็นต์ส่งฟรี
ผ่อนสบายสูงสุดถึงสิบเดือน
คุณสแกนไปเลยนะฮะวันนี้ใครจะซื้อแอร์เนี่ยจากสองหมื่นกว่าบาท
เหลือเก้าพันกว่าบาทนี่คือไฮเออร์เนี่ยคุณภาพดีจริง
ย้ำ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้น
ช็อปทุกที่จอยทุกเวลาช็อปเมื่อไหร่ก็จอยชัวร์
นี่นะฮะถูกก็สองหมื่น
ไหร่เมื่อกี้เขาสองหมื่นกว่าสองหมื่นกว่า
คือโอเคละถ้าสมมุติเขามีช่วงโปรโมชั่นอย่างนี้
แล้วเขาก็จะเอาตู้เย็นเอาอะไรที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าของเขาเนี่ย
อืมเริ่มพรุ่งนี้นะคะ
พักกันเนอะเดี๋ยวกลับมาน้องไบร์ทเดี๋ยวกลับมาจ้ะ
แต่อันนี้จริงคือไบท์เด็กเด็กมากนี่เสื้อขาว
อภิรักษ์หน้ายังหล่ออยู่เลยอะ อีกคนนึงก็คือคนที่ไปมีลูก
คัพเค้ก ใช่ เคยไปออกหนูเคยออกรายการนี้ใช่ ใช่ เราย้อนกลับไปมันก็แต่แค่เวลามัน
ใช่ใช่น้องคนนั้นใช่น้องผู้ชาย เออเขาเป็น คือไบท์กับนิก

ไม่รู้ว่ามีหรือยังแต่ทุกคนสภาพยังเด็กใส
ที่ตัดผมอันนั้นน่ะที่ฉันเล่าไงรอดอเขาชนผีไงเธอ
รอดอเขาชนผีไงจริงแล้วเนี่ย เพจผู้รวบรวมเขาบอกว่าเนี่ย
โพสต์ไว้ตั้งแต่ปีสองพันสิบสี่ กี่ปีผ่านไปลูก ช่วงปลายปีสองพันสิบสี่นะฮะแล้วก็อันเนี้ย โอ้โห
แล้วไปงานเลี้ยงแม้กระทั่งโชว์รูมรถบ่อยครั้งเนี่ยยังไม่มีชื่อไบร์ทเป็นกรรม
แล้วจริงแล้วก็มีดาราโดนสอบไปเยอะนะครับเพียงแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ออกข่าว
คือเอาจริงจากตัวเองเห็นไบท์ตั้งแต่ก่อนเป็นไบท์วิน

พี่เด็กคนนี้ไม่มีอะไรเลยนะ

เขาเพิ่งมารวยจริงจากตอนที่หลังขั้นกู
คันกูก่อนหน้านี้คิดดูไปรอตั้งแต่เช้ายันเย็นอะ
เขาเป็นเอ็กซ์ต้าด้วยซ้ำไป ใช่

จำได้เลยตอนแรกไบท์มาไม่มีอะไรเลยตอนเข้ามาใหม่ๆ
ไม่รู้จะเอาไบท์ไปทำอะไรเลยด้วยซ้ำไปตอนนั้น
ตอนนั้นก็เหมือนกับเราทำโครงการเลือกดารากัน

รัฐมนตรีเขาออกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ออกมาพูดแล้วนะฮะ
ไม่มีชื่อดาราชายใหม่ในสิบหกราย
บางคนบอกอ้าวจะมีชื่อไบท์ในสิบหกคนหรือเปล่า
ถึงขั้นรัฐมนตรีต้องออกมาพูดว่าไม่มี
ไม่มีชื่อดาราใหม่ในสิบหกราย
สรุปคนในข่าวจริงเนี่ยไม่มีดารา
มันมีแค่สื่อที่ไปบอกว่าเป็นไบร์ทนะฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีรูปไงแม่คือ
อย่างนี้แหละเขาไปทำกิจกรรมปีสองพันสิบสี่แหละ

พอมันมีการนำเสนอว่ามีคนนั้นคนนี้เหมือน
แล้วก็พอมีอักษรย่อแล้วมันก็มีตัวตนจริง

ไหมแอร์ฮารุอันนั้นคือสตอเบอรี่ชีสเค้ก
จากนั้นก็มีแก๊งผู้ชายมาเพิ่มแล้วก็เป็นการตอบคำถามแล้วก็เล่นเกม
กันแบบว่าน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้

มาที่ตอนกระทิงมาเพราะวันที่ อภิรักษ์อะขู่เอาเงินจากแม่ทีมทุกคนส่ง
มาคนละสองบิตคอยน์ถ้าสมมุติไม่ส่งมาปุ

อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่มา ภาพจากไอจีก็เรียกคนมาไปพัน ตัวเองไม่ได้อยู่แกรมมี่มาปกป้องเออเดี๋ยวเดี๋ยวโดนอีกอะโดนก็แต่อันนี้

บอกฉันชอบปกป้องดาราก็นะ เออพี่ชอบโดน
ไม่เขาพูดไม่หมดชอบปกป้องดาราวงเล็บชายไม่ปกป้องดาราเพศหญิง วงเล็บชาย
ก่อนค่ะ ไม่ ถ้าหนูเกิดอะไรขึ้นพี่จะปกป้อง
ไม่ค่ะวงเล็บชายเท่านั้นค่ะแล้วผู้ชายจะผิดยังไงนะให้อภัยได้
ตกใจ แต่ถ้าเกิดชะนีผิดนะมึงละผิดทำไมกูบอกแล้วอย่าทำอย่าทำไม่โดนเพราะว่า โอ้เคยเห็นแม่ถีบก็มี บอกแล้วกี่ เคยเห็นเหรอเคยเห็นนะ เคยโดนไหมเคยโดนยัง ไอ้นี่เห็นตลอด
งานนี่นะเฟี้ยงเลยกระดานปุ๊บ นู่น คือหมายถึงทีมงานเฟี้ยง ทีม เฟี้ยงกระดาน เบรก โฆษณาเดี๋ยวกลับมาฮะ ห้าเจ็ดวันนู่นชะนีอะ เออเด็ก เดี๋ยวต่อไปให้กำลังใจเปิดเพลงยาวๆหน่อยไทยรัฐนิวโชว์ไปยังไม่เธอไปเลยสิฉันมารอ
ฉันทำไมฉันจะสวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะเดินออกไปด้านหลังนี่เลยนะไปไทยรัฐนิวโชว์ขอบคุณนะ
น้อง กลับมาพบกับข่าวใส่ไข่ได้ใหม่นะฮะพรุ่งนี้ก่อนครบทรงชาติวันนี้ไปกันก่อนนะ
ครับสวัสดีฮะ ค่ะ เพราะว่ามิ้นไปแล้วไทยรัฐนิวโชว์
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา